ในช่วงที่เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวแบบนี้
อุตสาหกรรมสิ่งทอหลายแห่งได้รับผลกระทบกันไป
แต่ว่าธุรกิจเรื่องของการทอยางยืดกลับสามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง
ในการไปลงทุนกู้เงินมาแล้วก็ไปซื้อเครื่องจักรใหม่เข้ามา
ตอนนี้สามารถเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็ต่อสู้กับจีน

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ย่านพุทธมนตรสายสี่จังหวัดนครปฐม
ทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปใช้ประกอบการตัดเย็บชุดกีฬาแบรนด์ดังระดับโลกหลากหลายแบรนด์

แรกเริ่มทำธุรกิจมีเงินลงทุนเพียง สองแสน บาท

ไม่มีแม้กระทั่งโรงงานที่จะใช้ผลิต
แต่ก็มุ่งมั่นเดินหน้าลงทุนธุรกิจยางยืดต่อไป
เพราะเชื่อว่าธุรกิจนี้ยังมีโอกาสเติบโต
เนื่องจากในขณะนั้นมีโรงงานผลิตยางยืดในประเทศไทยเพียง ยี่สิบ แห่งเท่านั้น
วันที่แยกออกมาจากคุณแม่แล้วไปทำเอง
ตอนนั้นมีเงินอยู่แค่ สองแสน บาท
แล้วทีนี้ก็ไปเปิดโรงงานแล้วก็มีอาเจกคนหนึ่ง
เหมือนขอซื้อแหละครับแต่ว่าก็ ก็เหมือนกับจ่ายเป็นรายเดือน
ไปเขาผ่อนไปเรื่อยๆไม่เสียดอกเบี้ย
แล้วก็ให้เพื่อนมาทำไฟทำอะไรในโรงงานให้
หลังจากเริ่มผลิตไปได้ไม่นานปรากฏว่าธุรกิจขยายตัวอย่างต่อเนื่อง แต่กลับมีคู่แข่งที่สำคัญ
นั่นก็คือประเทศจีนที่มีกำลังการผลิตพร้อมกว่าจึงส่งผลกระทบต่อโรงงานโดยตรง
จีนทุ่มตลาดโดนคู่แข่งทุ่มตลาดแบบนี้ครับ
ก็คือตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็ท้อมากเลย
เพราะเราโดนทุ่มตลาดเราไม่รู้ว่า
เราจะทำยังไงถึงจะสู้กับต่างชาติได้ทำ
จากต่างประเทศที่เขาแบบทุ่มตลาดใส่เราได้
เราก็เลยเปลี่ยนวิธีคิด วิธีการทำงานของเรา
ก็คือเราต้องมองหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้ก่อน

เพื่อให้สามารถแข่งขันกับจีนได้
เดโชตัดสินใจไปกู้เงินกับธนาคารกรุงเทพจำนวน สิบห้า ล้านบาท
เพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ สี่สิบ ตัว
ทำให้สามารถผลิตสินค้าได้เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละหกสิบในเวลาเท่าเดิม
ที่สำคัญได้ดัดแปลงเครื่องจักรเพื่อสร้างโนฮาว
เอกลักษณ์เฉพาะตัวของการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพมากขึ้น
นอกจากนี้ยังกลับมาปรับปรุงคุณภาพสินค้าใช้วัตถุดิบที่ดี
จนสามารถใช้เครื่องจักรเดียวผลิตสินค้าได้ครอบคลุม
เดโชบอกว่าข้อดีของการใช้เครื่องจักรสมัยใหม่คือความคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอน
เพราะสามารถผลิตงานที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงได้
สามารถผลิตได้ทั้งยางยืดเสื้อผ้ากีฬาชุดนอนชุดเด็กอ่อนชุดชั้นใน
ไปจนถึงยางยืดที่ปลอดสารเคมีที่แบรนด์ระดับโลกกำลังต้องการมากที่สุด
ซึ่งถือเป็นโอกาสที่สำคัญเนื่องจากว่าแนวโน้มยางยืดปลอดสารจะขยายตลาดกว้างขึ้นเรื่อยๆ
จึงตั้งเป้าว่าปีนี้ผลประกอบการจะขยายตัวได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ
ส่วนแผนในอนาคตหลังจากได้รับคำแนะนำด้านการลงทุนจากธนาคารกรุงเทพ
มองว่าอาจจะไปลงทุนที่พม่าเพื่อลดต้นทุนการขนส่ง
ผมก็มีไปประชุมกับทางที่ธนาคารกรุงเทพด้วย
จะเป็นจะเป็นคนสนับสนุนให้ผู้ประกอบการที่จะไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านครับ
ผมก็อยู่ในโครงการของเขาด้วยครับ
ผู้ประกอบการมองว่าการลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน
จะเป็นโอกาสที่ดีในการขยายธุรกิจ
ยิ่งมีสถาบันการเงินที่ให้ความช่วยเหลือทั้งคำแนะนำและแหล่งเงินทุน
ก็จะยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนได้มากยิ่งขึ้น
ที่สำคัญจะเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้กว้างออกไปได้ในอนาคต
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน